คุณผู้ชมครับ เรื่องน่าเศร้า อีกแล้ว
ผู้ชายอายุสี่สิบห้าปีคนนี้คุณผู้ชม
เขาติดโควิดจากคนรอบข้างอยู่ที่คอนโดนี้นะ
ไม่ได้ไปตรวจสักทีคุณผู้ชมเพราะว่าคิวเต็ม
พรุ่งนี้เขาได้วันตรวจครับ พรุ่งนี้เขาได้วันตรวจฮะ
แต่คืนก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้เนี่ย
เขาเสียชีวิตอยู่ในคอนโดคอนโดนี้เลยฮะ โอ้
กรณีนี้เกิดขึ้นที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้ครับ
ที่ย่านจรรย์สนิทวงในเอกอายุ สี่สิบห้า ปี
เสียชีวิตอยู่ในห้องพักชั้นหกเมื่อเวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาครับ
ในบิว ในบิวเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทในเอก
ที่ก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเข้ารักษาตัวอยู่ที่จังหวัดหนองคาย
เล่าบอกว่าเขาอยู่กับเอกมาห้าปี
แต่เมื่อมีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า บริษัทของเขา
คือบริษัทของบิวเนี่ยนะให้ work from home
พอเวิร์คฟอร์มโฮมปั๊บบิวเนี่ยกลับไปทำงานที่จังหวัดหนองคาย

ต่อมาเมื่อช่วงวันที่ สิบถึงสิบห้า เมษายน
ในเอกเนี่ยไปเยี่ยมเขาที่หนองคายฮะ
ไปเจอกับญาติพี่น้องหลายคน
พอวันที่สิบหกเมษายนในเอกกลับกรุงเทพมหานคร

ในบิวมีไข้จึงไปโรงพยาบาลผลออกมาในบิวติดโควิด สิบเก้า
รวมถึงญาติพี่น้องก็ไปตรวจกันอีกหลายคน

จึงรีบแจ้งให้นายเอกไปตรวจเช่นกัน
เพราะว่ามีการสัมผัสใกล้ชิดกัน
ช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนครับ
นายเอกไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาลสิริราช
โดยจะใช้สิทธิประกันสังคม
แต่ไม่ได้คิวคิวเต็ม
ถึงยี่สิบห้า เมษายนครับก็กักตัวอยู่ในห้องนะครับ
ทางสจจสจจสสสจครับขอไปฮะสาธารณสุขจังหวัดหนองคายเนี่ย
ประสานศูนย์บริการสาธารณสุขสามสิบวัดเจ้าอามกรุงเทพ
ว่าเป็นผู้เสี่ยงสูงจึงนัดวันตรวจยี่สิบหกเมษายนคุณผู้ชม
แต่แต่คืนวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนครับอาการของนายเอกสุดหนัก
คุยแทบไม่รู้เรื่องแล้วนะฮะจับใจความได้ว่าจะสู้
กระทั่งสิบโมงเช้าวันรุ่งขึ้นแหละครับยี่สิบหกเมษายน
เจ้าหน้าที่เนี่ยที่จะมารับเนี่ยมาพบนายเอกสุดหนักแล้ว
ต้องปั๊มหัวใจแล้วแต่ในที่สุดนายเอกเสียชีวิต
ในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาครับ
พี่สาวของนายเอกเล่าแบบนี้บอกว่าตำรวจได้แจ้งว่าน้องชายเนี่ยเสียชีวิต
ตอนแรกไม่อยากจะเชื่อเลยเพราะน้องชายเนี่ยนะเป็นคนรักษาสุขภาพ
ชอบออกกำลังกาย ไม่มีโรคประจำตัว นะฮะ พ่อที่อยู่จังหวัดสุรินทร์รู้ข่าว
เป็นลมล้มพับหมดสติไปเลยเพราะรักลูกคนนี้มากเหลือเกิน
ส่วนตัวไม่ติดใจการเสียชีวิตหรอกเพราะว่าน่าจะติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แต่ติดใจระบบการให้บริการทั้งการตรวจและการรับไปรักษา
เพราะถ้าน้องชายได้รับการรักษาพี่สาวเขาบอกว่าน้องก็คงไม่ตายครับ
ไปหาหมอแล้วมันคิวมันไม่ว่างจะตรวจเลยเหรอคะต้องรอให้ตายก่อนเหรอ มันใช่เหรอ
ค่ะ ถ้าพี่เอกได้ตรวจเชื้อได้ได้รับการรักษาคงไม่เป็นแบบนี้ ใช่ค่ะ อันนี้คือไปสองวันแล้วมันมันไม่ว่างไม่ว่าง
มันคืออะไรอะคะ ทำไมอะ ประเทศไทย เป็นขนาดนี้เลยเหรอ
คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงช่วงสองทุ่มที่ผ่านมานะครับ
เบื้องต้นแพทย์จะชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตว่า ระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวนะฮะ
แต่ญาติและก็เพื่อนสนิทเชื่อว่านายเอกเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าครับ
จึงนำศพไปชาปนกิจที่วัดมะกอก พุทธมณฑลสายหนึ่งนะฮะ
ในช่วงคืนที่ผ่านมาและจะนำกระดูกกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดต่อไปครับ